ครับเมื่อสักครู่คุณชัยรัตน์บอกว่าไม่เฉพาะโทรทัศน์ประเทศไทยเท่านั้นนะครับครับค่ะ
โทรทัศน์ในหลายประเทศก็ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
และเมื่อสักครู่คุณเขมสรก็บอกว่าภาพหนึ่งที่คนแชร์กันมากใน โลกออนไลน์ใช่ ค่ะ
กษัตริย์จิกมี่ ที่ได้ทำเรียกว่าทำพูดภาษาชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ก็คือทำพิธีคารวะ ในหลวงของเรา เราจะให้ดูภาพนั้น ครับ
ต้องถือว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่มีความคุ้นเคย
มีความสนิทสนมกับพระราชวงศ์ไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการมีพระบรมราชองค์การสั่งให้วัดทุกวัด
ในประเทศภูตานมีการสวดมนต์
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ของภูฏานกับประเทศไทยมีความใกล้ชิดนะคะ
พระมหากษัตริย์จิกมี่เสด็จพระราชดำเนินมายังประเทศไทย
คนไทยเองต่างก็ชื่นชมพระบารมีท่านเหมือนกัน
ดังนั้นเมื่อมีข่าวร้ายเกิดขึ้นในประเทศไทย ทางภูฏานก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรา นะคะ ครับ
กษัตริย์จิกมี่เป็นที่รู้จักของคนไทยในช่วงตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งตอนนั้นในหลวงครองราชย์หกสิบ ปี ถ้าคุณชัยรัตน์ จำได้นะครับ ครับ ครับ
รัฐบาลในขณะนั้นได้ ได้ทูลเชิญ ประมุขพระมหากษัตริย์ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าประเทศ
มาร่วมในพิธีสำคัญที่พระที่นั่งอนันต์จำภาพนั้นได้นะครับ ค่ะ
แล้วก็ที่คนไทยให้ความสำคัญแล้วก็โดดเด่นมากก็นี่แหละครับ ครับ
กษัตริย์จิกมี่ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็น กษัตริย์ยังเป็นรัชทายาท อยู่ ยัง ไม่ได้เป็นใช่ ครับเป็นรัชทายาทใช่ครับ
แต่ว่านั่นก็เป็นเป็นความต่อเนื่องทางความรู้สึกระหว่างคนไทยกับภูฏานมาตลอด ค่ะ